มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเหตุสลดทั้งหมดแล้วเนี่ย
ตายไปสี่ศพนะคะอดีตลูกเขยบุกยิงพ่อตาแม่ยาย
หลังจากนั้นยิงไปอีกค่ะกระสุนเนี่ยไปถูกลูกหลง
ก็คือลูกสาวคนเล็กของตัวเองนั่นแหละ
คนยิงนั่นแหละน้องเสียชีวิตไปด้วย
หลังจากนั้นอดีตลูกเขยรายนี้ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าจะกลัวความผิดหรือสำนึกได้
ใช้ปืนกระบอกเดียวกันจ่อยิงขมับตัวเอง

ชื่อว่านายธนพัฒน์ลิ้มชื่นหรือว่านิดค่ะ
ควงปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรบุกยิง
นายทิมสุขสว่างอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นอดีตพ่อตา
แล้วก็อดีตแม่ยายก็คือนางกาญจนี

เสียชีวิตในบ้านพักในตำบลหนองบัว
อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร

หลังจากนั้นใช้ปืนกระบอกเดียวกันค่ะ
สาดกระสุนปืนแต่ปรากฏว่ากระสุนปืนเนี่ย
มันไปโดนลูกสาวของตัวเองคือน้องมายวัยห้าขวบ

กระสุนไปถูกที่หลังของน้องทะลุอก
จนกระทั่งน้องเสียชีวิตคาจุดเกิดเหตุ
หลังจากนั้นมือปืนนายนิดใช้ปืน
กระบอกเดิมยิงตัวเองตายตามไป
สรุปแล้วเหตุการณ์นี้ตายสี่ศพ

อดีตภรรยาของมือปืนบอกว่า
ตัวเขาเองแต่งงานอยู่กิน
ฉันสามีภรรยากับมือปืนสักประมาณสิบปี
ที่สุดแล้วหลังจากนั้นก็เลิกลากันไป
เลิกลากันไปได้สักประมาณสี่ปี

มือปืนมักจะเดินทางมาหาลูกสาวสองคน

คือเขามีลูกด้วยกันสองคนนะคะลูกสาว

ส่วนสาเหตุที่เลิกกันเพราะอดีตสามี

ช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาจู่อดีตสามีค่ะ
กลับมายูเทิร์นพยายามขอคืนดีง้อขอคืนดี
แล้วก็ขอลูกทั้งสองคนเข้าไปเลี้ยงดู
จะขอไปเลี้ยงดูแต่ตากับยายเนี่ย
ซึ่งเป็นคนเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานทั้งสองคนมาเนี่ย
ไม่ยอมไม่ยอมนะคะขอเลี้ยงเอง
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณมนทิพย์หน่อยค่ะ
กันมากกว่าประมาณสี่ปีค่ะก็นานแล้ว ที่บ้านก็ไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้มานะ แต่เขาไม่มาเอง ไม่ได้ว่าห้ามไม่ต้องมาห้ามมาเจอลูกต้องไปเจอที่โรงเรียนไม่ใช่ ให้มาไม่ได้กีดขวางไม่ได้ไม่ได้กีดกันอะไรเลยแต่เขาไม่ได้มาเท่านั้นเอง แต่เขาไม่มาเอง เขาไม่มาเอง จะโกรธ ก็ไม่รู้จะโกรธยังไง
กดไปมันก็ไม่ได้อะไรเพราะมันผ่านไปแล้ว

คุณผู้ชมได้ยินประเด็นที่นักข่าว
ถามคุณมนทิพย์อดีตภรรยาของมือปืนไหมคะ
ถามว่ากีดกันหรือเปล่า
กิดกันไม่ให้พ่อลูกเขาเจอกันหรือเปล่า

คุณสมนึกลิ้มชื่นอายุแปดสิบปีเป็นพ่อของมือปืน

คือก่อนหน้านี้ลูกชายถูกพ่อตาแม่ยายกีดกัน

เพราะดูถูกดูแคลนหาว่าลูกชายเป็นคนสวน
ลูกสาวไปอยู่ด้วยก็จะทำงานไม่ไหว
ก็คือโจรพูดง่ายรวมถึงกีดกันไม่ให้เจอลูกสาวอีกสองคนด้วยนะคะ
อันนี้เป็นข้อมูลจากพ่อของคนก่อเหตุค่ะ
พ่อเองก็บอกว่าก็ไม่รู้เลยนะว่าสุดท้ายแล้ว
ลูกชายของตัวเองจะตัดสินใจแบบนี้เนาะ